อาถรรพ์เล่นดาบพระเจ้าตากเดินลงน้ำดิ่งจมดับ
ไอ้ของที่ไม่มีที่ไปเขายังไม่ให้ลบหลู่เลย
อันนี้ขอมีที่มาที่ไป ครับ
ไปช่วยค้นหาผู้สูญหายตอนแรกเป็นผู้สูญหายก่อนนะคะ
แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตจริงนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้ก็คือสระน้ำบริเวณหน้าศาลเจ้าลิ้นทอง
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลท่างามอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะคะ

ทีนี้ก่อนที่จะลงค้นหาเนี่ย
ไปพบรองเท้าแตะข้างซ้ายลอยอยู่ริมตลิ่งนะคะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมไม่พบร่องรอยการต่อสู้
แล้วไปพบกระเป๋าของผู้สูญหายเนี่ยมีประวัติคือ
ยารักษาโรคเอกสารระบุบอกว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวช
ทราบชื่อต่อมาสำหรับผู้สูญหายชื่อว่านายจรวยกันทิศ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเพราะฉะนั้นหลังจากที่ได้ข้อมูลคร่าวแบบนี้แล้ว
เจ้าหน้าที่มีการจุดทูบสิบหกดอกบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ
ช่วยเปิดทางในการค้นหาก็ลงค้นหานานกว่าสามชั่วโมง

ทีนี้เวลาผ่านไปจนกระทั่งช่วงสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
พบร่างค่ะมาพบตอนนั้นแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาขึ้นมาบนฝั่งนี่ตอนพบนะ
เอาขึ้นมาบนฝั่งเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป

ลุงตีอายุหกสิบแปดปีเป็นคนแรกที่เจอศพนะคะ
ลุงตีบอกว่าช่วงใกล้เที่ยงเมื่อวานนี้
ลุงไปดักปลาในแม่น้ำตรงนี้แหละค่ะ
กำลังสาวเชือกที่รอบดักปลาอยู่เลยนะคะ

แล้วสุดท้ายไปพบว่ามีร่างคนติดมากับเชือก

เชือกแล้วก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ส่วนพี่สาวผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าน้องชาย
เป็นผู้ป่วยจิตเวทมานานหลายปีแล้ว
เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุรถล้มก่อนหน้านี้

จากสาราจำลองรูปปั้นของพระเจ้าตาก

แล้วหลังจากนั้นคือเหมือนไปเล่นด่าพระเจ้าตาก
หลังจากนั้นน้องชายก็จมน้ำหายไปเลยนะคะ
มันก็เป็นเรื่องของอาถรรพ์ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกัน
แต่ว่ามุมหนึ่งประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำท่า

บางทีเราเนี่ยผู้ใหญ่ไปลงไปแบบนี้
ก็เสี่ยงเสียชีวิตได้ถ้าเกิดเกิดตะคริวอะไรอย่างนี้นะคะนะ